ด้วยการแพ้ทีมชาติเวียดนาม ศูนย์ต่อหนึ่ง และแพ้ทีมชาติอินเดียในเกมนัดชิงอันดับ สาม ศูนย์
ส่วนหลังจากนี้จะขอมุ่งมั่นกับการเรียนโปรไลเซ็นต์ให้จบ
ก่อนที่จะวางแผนอนาคตอีกครั้งว่าจะอยู่ในบทบาทไหน
พร้อมกันนี้อดีตกุญสือทีมชาติไทยนะครับยังบอกด้วยว่า
ขอขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลที่ให้โอกาส
และภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้ทำหน้าที่เพื่อชาติ
พร้อมทั้งขอโทษแฟนฟุตบอลที่ไม่สามารถสร้างผลการแข่งขันที่ดีได้
ตัดสินใจตั้งแต่วันที่อยู่ที่บุรีรำแล้วครับ
แล้วก็ในเมื่อตรงอย่างผลงานมันไม่ได้ตามเป้า
เราก็ต้องต้องถอยออกมานะครับก็คือ
เพื่อให้ให้ คนที่ มีความสามารถ นะครับมามาช่วยพัฒนาไม่
ไม่ใช่ครับก็คือไม่ได้อยู่ในส่วนนั้นนะครับ
ครับผมแต่ก็ ยังทำงาน ร่วมมือกับสมาคมอยู่
ภูมิใจนะครับที่ได้มาทำหน้าที่ของของตัวเองตรงนี้เพื่อชาตินะครับ
แต่ก็ผิดหวังในสิ่งที่ คนไทยทุกคน ไม่ไม่สามารถ
ตัวผมเองไม่สามารถพาทีมชาติไทย ได้แชมป์คิงครับนะครับ
แต่ว่า ก็หวังว่า
ทีมชาติไทยจะพัฒนาไปข้างหน้านะครับ
ตัวผมเองก็และทีมงานก็เป็นคนที่เดินสายมาทางสายของฟุตบอลแล้ว
เพราะฉะนั้น อุดมการหรือความคิดของพวกผมก็เหมือนเดิมพัฒนานักเตะไทย
ขณะที่นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
ซึ่งทางสมคมยอมรับว่าเป็นกังวล
และศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า
จะต้องเร่งหากุนซือคนใหม่เช่นกัน โดยทีมชุดนี้สมาคมต้องการคุณสมบัติคือมีความคุ้นเคยกับนักฟุตบอลชุดนี้เป็นอย่างดีครับ
ทั้งโค้ชอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี แล้วก็โค้ชทีมชาติชุดใหญ่ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับ
มันคงไม่ได้เราไม่ได้นิ่งนอนใจทุกอย่างเป็นสิ่งเร่งด่วน
เราทำทันทีเพียงแต่ว่าการที่จะได้ผลลัพธ์ทันทีนั้นอาจจะต้อง
นะครับ ล็อกสเปคไว้ไหมครับต้องเป็นต่างชาติหรือว่าคนไทย
สำหรับโปรแกรมคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ
จะเริ่มนัดแรกวันที่ ห้า กันยายน ซึ่งไทยจะเล่นในบ้านเจอกับทีมจากโถสอง
ส่วนการจับสลากแบ่งสายจะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ